วันนี้วิ่งมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครนายกครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชนใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง
ระยะทางจากกรุงเทพไปที่ขุนด่านเนี่ยไม่ไกลครับ

ก่อนที่เราจะไปขับทดสอบกันนะครับ
จะพามาดูรูปลักษณ์ภายนอกภายในของเจ้า
เริ่มจากเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรที่แรงที่สุด

ก็เร่งได้ ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปดจุดหนึ่ง วินาที

กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องตัวเล็กนิดเดียวแรงม้าเยอะขนาดนั้น
แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
โอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันทั้งที่เป็นเบนซินนะฮะ

ฝาครอบเครื่องฮะไม่ใช้พลาสติกละ

และช่วยป้องกันเสียงการทำงานของเครื่องยนต์ด้วย

กลไกเฟืองเกียร์เนี่ยจะไปรออยู่ที่เกียร์สอง
พอรอบเครื่องยนต์ได้มันไต่ขึ้นเกียร์สองไปรออยู่ที่เกียร์สาม

เอ๊ะอะไรทำไมถึงได้อีลุงตุงนังกันไปอย่างนี้

อันนี้คือเขาคำนวณมาแล้วว่า
เวลาปิดลงไปเนี่ยเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันจะหมุนวนอยู่ในนี้

อันนี้เป็นการออกแบบที่ผมไม่เคยเห็นในรถรุ่นไหนมาก่อน

เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้ว

กระจกมองข้างมีเลนส์ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ
แล้วก็กรอบกระจกเป็นงานอลลอยอลูมิเนียม

ก็คือเราล็อกรถไว้แล้วเดินเข้ามาใกล้รถปุ๊บ
จับที่ประตูปุ๊บ รถก็จะปลดล็อกทันทีทั้ง สี่ บาน
แล้วก็ฝาท้ายเปิดจากในรถก็ได้

ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเปิด

เราก็จะได้เพิ่มพื้นที่ของห้องเก็บสัมภาระมากขึ้นไปอีก

ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้โฉบเฉี่ยวใช้ได้ครับ
โดยเฉพาะช่วงหลังคาที่มัน slope ลงมาข้างล่าง
ค่อยๆไหลลงมาข้างล่างกับเส้นนำสายตาด้านข้างของตัวถังเนี่ย

เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูงานตกแต่งภายในห้องโดยสารกันครับ

จะใช้หน้าปัดพวงมาลัย แผงแอร์
แล้วก็ชุดควบคุมจอมอนิเตอร์กลางเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งหมด

เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ

เป็นรูปทรงสปอร์ตแล้วก็มีปุ่มขวามือ
ก็คือการ control ของหน้าปัดมาตรวัด
ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ สาม รูปแบบด้วยกัน

นี่มีฟังก์ชันมาให้โดยการ touch screen ก็ได้

ไปที่ข้อมูลของรถนะฮะ
ก็จะมีบ่งบอกข้อมูลต่างๆ
คันเร่งเบรก เครื่องยนต์
การทำงานของแรงม้าแรงบิดนะครับ
สามารถปรับเบาะได้นะครับ

จุดที่ผมชอบเก็บเสียงได้ดีก็คือ

อันเนี้ย ค่อนข้างที่จะมีราคาแพง
แล้วก็แผงแอร์ครับเป็นปุ่มกดทั้งหมด
ซ้ายมือแรกเลยก็เป็นปุ่มปรับโหมดครับ

อันนี้ดีฮะสำหรับคนที่ถอยไม่ค่อยเก่ง
พวงมาลัยจะเลี้ยว control รถด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับพวงมาลัยเลยแต่เราใช้แค่เท้าขวาเนี่ยคอยเลี้ยงเบรก

เพราะว่ารถมันจะถอยเองโดยอัตโนมัติ

มาทางด้านนี้บ้างมีปุ่มควบคุม
ความดังหรือความเบาของเครื่องเสียง
ราคาล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทไม่มีเนมาให้
ก็ยังพอมีพื้นที่เหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ
แล้วก็สิ่งที่ไม่ค่อยชอบก็คือ
เบาะเนี่ยควรจะยกขึ้นมาอีกกว่านี้สักนิดนึง
เพื่อจะให้สอดรับกับใต้น่องของเราเนี่ย

ส่วนพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยโอเคเลยฮะเหลือเฟือ
ถือว่ามีความสบายพอสมควรแล้วครับ
ส่วนสมรรถนะและการขับขี่จะแรงสมคำล่ำลือแค่ไหน
เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ มาดูที่การตอบสนองของเครื่องยนต์นะครับ โหมดการขับเค
ก็เป็นโหมดที่ต้องการการตอบสนองของคันเร่ง
กับเครื่องยนต์แล้วก็พวงมาลัยเร็วกว่าโหมดปกติ

ขับทางไกลที่ไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะแล้วก็ต้องการ

ความเร็วสูงสุด สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่น่าจะมีถนนให้วิ่งได้แล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่า

การตอบสนองของเครื่องยนต์ถ้าให้เป็นคะแนนนะครับ

เนื่องจากต้นของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรเนี่ย
ถือว่าใช้ได้มีรอบการทำงานที่จัดจ้านพอสมควร
แต่พอเร่งส่งไปแล้วจนถึงรอบปลายๆเนี่ย
เริ่มจะเหี่ยวแล้วแรงบิดเริ่มจะคงที่อยู่แค่นั้นแล้วไม่มาแล้ว
เครื่องยนต์ผมให้ เจ็ด คะแนนนะครับ
อันนี้มาดูกันที่ช่วงล่างครับ
ช่วงล่าง ขนาดใส่ยาง ห้าสิบห้า มานะครับ
ยางแก้มสูงพอสมควร แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีอาการสะเทือนเข้ามาที่พวงมาลัย
ในบางจังหวะที่วิ่งผ่านถนนไม่เรียบ

แหมจะใส่ยางแก้มเตี้ยกว่านี้ผมว่าน่าจะสะเทือนกว่านี้นะครับเนี่ย

ถึงแม้จะเป็นเกียร์ขับหน้าแต่เป็นเกียร์ dual clutch

ความเร็วสูงไปครับเกียร์ไม่เปลี่ยน
ถ้าความเร็วสูงเกินไปที่ไม่สัมพันธ์กับอัตราทดของเกียร์
เซ็นเซอร์ของ ระบบควบคุมเกียร์ก็จะไม่ยอมเปลี่ยนให้
เพื่อป้องกันอาการสึกหรอของเกียร์นะครับ

พวงมาลัยไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วสำหรับรถยนต์ยุคใหม่
เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอัตราทดแปรผันไปตามโหมดการขับเคลื่อน
แล้วก็ความเร็วที่ใช้อยู่ในขณะนั้น
ขับในเมืองเนี่ยในย่านความเร็วต่ำก็มีน้ำหนักที่เบาสบายมือ

พวงมาลัยก็จะหน่วงน้ำหนักให้มากขึ้นไปอีกนิดนึง
ถือว่าพอใช้ได้ครับไม่ถึงกับดี
หลังจากที่ขับทดสอบกันมาทั้งวันนะครับ
ในจังหวัดนครนายกมุดเข้ามุดออกอยู่แถว
ภูเขาไร่นาอยู่แถวนี้แหละครับ
แต่ที่ไม่มีคือ ฝาท้ายไฟฟ้าไม่มีนะครับ
ที่อยากได้แล้วก็ไม่ได้แล้วน่าจะมีปัญหากับคนที่นั่งก็คือ
ส่วนใหญ่เบาะผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย

ไม่มี เบาะปรับไฟฟ้าครับเป็นเบาะปรับมือนะครับ
อันนี้เนี่ยอยากจะให้ ไฟฟ้ามาทั้งคู่เลยจะดีมากกว่านี้เยอะเลย

ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ชอบไม่ชอบไปลองขับกันดูก่อนนะครับ
ที่เราได้นำมารีวิวในทุกแง่มุมให้คุณได้ชมกัน
ถ้าอยากรู้เรื่องรถหรืออยากให้รีวิวรถใหม่รุ่นใดนั้น
อย่าลืมมาเป็น member ขับรถกับเรานะครับ